ไม่มีใครไม่รู้จักหรอกว่าทั่วโลกเนี่ยรู้จักอาหารไทยอยู่แล้ว แต่ยกตัวอย่างให้ชัดขึ้นก็คือหมูกระทะค่ะ

ที่มาของเมนูความอร่อยแบบไทยๆที่ว่านี้มาจากไหน
หมูกระทะแบบดั้งเดิมค่ะ สันนิษฐานว่ามาจากทหารมองโกเลีย
หลังพักศึกสงครามอย่างหนักเจออุปสรรคในการทำอาหาร
เนื้อแกะที่ต้องการอุปกรณ์ย่าง หมวกเหล็กจึงตอบโจทย์ ถูกนำมาใช้แทนเตาหรือกระทะย่าง
และกระจายไปตามที่ต่างๆ ที่ถูกมองโกเลียยึดครอง
ก่อนจะแพร่หลายอย่างจริงจังค่ะในฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น
เนื่องจากเนื้อแกะล้นตลาด รัฐบาลญี่ปุ่นจึงส่งเสริม ให้นำเนื้อแกะมาย่างกินพร้อมผัก เรียกว่าเนื้อย่างเจงกิสข่าน
สำหรับบ้านเราค่ะต้องย้อนไปในช่วงราวๆปี สองพันห้าร้อย เนื้อย่างเจงกิสข่านเริ่มมีมาขายในไทย แต่ขายในภัตตาคารก่อน นิยมเสิร์ฟเป็นชุดๆ ส่วนทางโซนภาคอีสานก็มีค่ะ ซึ่งจะเรียกว่าเนื้อย่างเกาหลี
อย่างเดียวเท่านั้น แต่มีน้ำซุปให้ซดเพื่อให้คล่องคออีกด้วย
ซึ่งวัฒนธรรมการกินหมูกระทะซึ่งเรียกรวมๆว่าปิ้งย่างนี้
ได้รับความนิยมอย่างมากในแถบเอเชีย
เราดีใจนะคะที่ว่าคุณอุ้งอิงผลักดันเมนูหมูกระทะนะคะ
ให้เป็นอาหารระดับโลกนะคะ ก็เลยอยากฝากให้คุณอุ๊งอิ๊งรีบ
ผลักดันนะคะ คนที่ทำธุรกิจหมูกระทะจะได้เติบโตนะคะ
แล้วก็ชาวต่างชาติจะได้รู้จักหมูกระทะของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ
แต่สำหรับคนที่ชื่นชอบหมูกระทะปิ้งย่างเป็นชีวิตจิตใจค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านสมองและระบบประสาทฝากเตือนให้ระมัดระวัง
เนื่องจากมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้ มีถุงอุจจาระหน้าท้อง
แนะกินให้น้อย ไม่เกินเดือนละครั้ง และทานผักปลอดสารร่วมด้วยเสมอ